วันพรุ่งนี้คุณผู้ชมทุกคนมีนัดกันที่คูหาเลือกตั้งนั่นเองนะคะ
ถึงเวลาแล้วที่พวกเราทุกคนจะต้องออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองนั่นเองค่ะ
นี่นะคะทุกคนคึกคักกันมากในปีนี้นะคะ
รวมไปถึงดาราศิลปินคนรุ่นใหม่ตื่นเต้นที่จะได้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยค่ะ
วันนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐของเรารวบรวมปากหมุดหน่วยเลือกตั้งของคนบันเทิงมาฝากกัน
ส่วนนุ่มสิงโตปรัชญาค่ะขอไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตอนเก้าโมงเช้าที่หน่วยเลือกตั้งที่สามโรงเรียนสวนกุหลาบนั่นเองค่ะ
และอีกหนึ่งหนุ่มหล่อค่ะ ปอเช่ศิวกรก็บอกว่าจะเดินทางไปหน่วยเลือกตั้งที่สอง ปากซอยลาดพร้าว เก้าสิบ
และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีคนบันเทิงอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นยายา
รวมไปถึงนักร้องซุปตาเมืองไทยพี่เบิร์ดทงชัยของเรานะครับ
เป็นอีกหนึ่งคนที่ทำหน้าที่คนไทยได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องค่ะ

แล้วก็ยังได้ฝากเชิญชวนให้ทุกคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งค่ะ
ออกไปใช้สิทธิ์ด้วยเพราะว่าหนึ่งเสียงของพวกคุณนั้น
เป็นหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงที่มีค่าสุดเลยค่ะ
วันที่ ยี่สิบสี่ เราต้องไปเลือกตั้งกัน
เราไปใช้สิทธิ์ก่อนแล้วเดี๋ยวตอนเย็นปั๊บเราไปใช้เสียงกัน
แน่นอนครับพี่ต้องไปเลือกตั้งก่อนแล้วก็มาดูกันก่อน
เจอกันแน่นอนครับแปดโมงเช้า

คนบันเทิงเองก็สร้างสีสันให้กับการเลือกตั้งเหมือนกันนะคะ